สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมหลายท่านนะคะเดินทางท่องเที่ยวช่วงหยุดยาว
วันนี้ยังคงเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันชาร์จแบตเติมพลังกันเต็มหรือยังคะ
เพราะว่าในสัปดาห์นี้ค่ะเราจะสามารถสัมผัสได้ถึงอากาศเย็น
ตลอดทั้งสัปดาห์เนื่องจากลมหนาวจากประเทศจีนนะคะ
ที่เป็นสีเขียวแบบนี้ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชม
ทำให้ยอดดอยยอดภูนะคะมีอากาศค่อนข้างหนาวจัด
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สาม องศาเท่านั้นเองค่ะ
ในขณะเดียวกันภาคใต้นะคะในระยะนี้ฝนลดสามารถมองเห็นแสงแดดกันได้บ้าง
แต่ฝนยังคงตกอยู่ค่ะบริเวณทางตอนล่างของภาค
บริเวณไหนที่มีฝนตกนะคะคลื่นจะสูงสองเมตรเพราะฉะนั้น
ยังคงต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือกันอยู่ค่ะ